คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีกระแสดราม่าเกิดขึ้นนะครับ
ว่าสายการบินราคาประหยัดที่จะบินลงใต้ในช่วงที่ผ่านมา
แล้วก็เกิดปัญหาน้ำท่วมทำไมราคาถึงแพงมากนัก
วันนี้ก็มีการชี้แจงนะครับว่าสาเหตุที่ราคามีการขยับขึ้นหลักๆแล้ว
สำหรับสายการบินต้นทุนต่ำหรือว่าราคาประหยัดนั้น
หากคุณผู้ชมจองในวันใกล้เดินทางหรือไปเป็นคณะมาก
ราคาก็จะมีการขยับปรับขึ้นอยู่แล้วนะครับ
นอกจากนี้ครับสนามบินนครศรีธรรมราชนั้น
ประกาศว่าอาจจะต้องปิดทำการบินเพิ่มอีกสองวันด้วยนะครับ
โดยกรมท่ากาศยานประกาศปิดท่ากาศยานนครศรีธรรมราช
เพิ่มอีกสองวันในวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด มกราคมนี้
จากเดิมประกาศปิดไปแล้ว สี่ วัน คือระหว่างวันที่ หกถึงเก้า มกราคม
เพื่อตรวจสอบระบบไฟนำทางและความแข็งแรงของพื้นรันเวย์

ส่วนกรณีค่าโดยสารเครื่องบินในพื้นที่ภาคใต้
ที่มีราคาสูงขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ได้รับการชี้แจงตรงกันนะครับว่าเป็นช่วงหลังเทศกาล
จึงมีประชาชนในภาคใต้เดินทางไปท่องเที่ยวภูมิภาคอื่น
และต้องการเดินทางกลับในช่วงเวลาดังกล่าว
ทำให้ค่าโดยสารก็มีราคาสูงครับ
ตามปกติค่าโดยสารของธุรกิจสายการบินต้นทุนต่ำ
เมื่อผู้โดยสารจองผ่านเว็บไซต์มากขึ้น
ค่าโดยสารก็จะปรับเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ
ส่วนค่าโดยสารหน้าเคาน์เตอร์จะพิจารณาจากที่นั่งและก็ช่วงเวลาการเดินทาง
จองก่อนออกเดินทางไม่นานและจำนวนที่นั่งมีน้อย

เช่น ค่าโดยสารเครื่องบินเส้นทางตรังกรุงเทพในวันที่ สิบ มกราคม
มีราคาต่ำสุดอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาท สูงสุดที่ สามพันสี่ร้อยสาม บาท
ส่วนค่าโดยสารวันที่ สิบสาม มกราคม ราคาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บาท สูงสุด สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท
เส้นทางกระบี่กรุงเทพครับวันที่ สิบ มกราคม ต่ำสุดราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สูงสุดอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบหก บาท
ส่วนราคาค่าโดยสารวันที่ สิบสาม มกราคม ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท สูงสุดอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบหก บาท
เส้นทางหาดใหญ่กรุงเทพครับวันที่ สิบ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม บาท สูงสุด สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท
วันที่ สิบสาม ราคาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท สูงสุด สองพันเจ็ดร้อยสอง บาทนะครับ
เส้นทางสุราษฎร์ธานีกรุงเทพครับวันที่ สิบ มกราคม ราคาต่ำสุดอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สูงสุดอยู่ที่ สามพันสองร้อยหกสิบสาม บาท
ส่วนวันที่ สิบสาม มกราคม ราคาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สูงสุด สองพันหกร้อยเก้า บาท
และเส้นทางชุมพรกรุงเทพมีเพียงสายการบินนกแอร์ให้บริการราคาค่าโดยสารวันที่ สิบ และ สิบสาม เท่ากันนะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท
ตามพรบการเดินอากาศปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับกำหนดค่าโดยสารและก็ค่าระวางของอากาศยานขนส่งเส้นทางที่เกิน สามร้อย กิโลเมตรอากาศขึ้นไป
ค่าโดยสารต้องไม่เกินกิโลเมตรละ สิบสาม บาท เช่น จากกรุงเทพไปตรังระยะทาง แปดร้อย กิโลเมตร คิดค่าโดยสารได้ไม่เกิน เก้าพันสี่ร้อย บาท
เบื้องต้นยังไม่มีผู้ร้องเรียนเรื่องราคาค่าโดยสารช่วงนี้นะครับและจากการตรวจสอบก็ยังไม่มีค่าโดยสารสายการบินใดขายตั๋วเกินเพดานราคาที่กำหนดครับ